ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศพความรักท่านจะพบและพึงใจกับคนต่างเพศที่ต่างวัยกันมาก
และนี่คืออุปสรรคปัญหาสำคัญของความรัก เพราะผู้ใหญ่และมิตรสหายไม่เห็นด้วย และแสดงท่าทีคัดค้าน
ท่านต้องอดทนขอให้คบและผูกพันเพียงความรู้สึกไว้ก่อน
อย่าเพิ่งตั้งความหวังกับรักที่เกิดในระยะนี้เพราะมีโอกาสผิดหวังง่าย
สุขภาพปัญหาด้านสุขภาพมีเรื่องเก่าเกี่ยวกับช่องท้อง
ถ้าเคยมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเช่นนี้มาก่อนขอให้ใกล้ชิดแพทย์
โดยรวมสภาพทั่วไปดีขึ้น การเดินทางไกลหรือไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม
ขออย่าได้ประมาทควรระวังอุบัติเหตุหรือเรื่องที่ทำให้เจ็บตัวไว้ด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับขี่หรือโดยสารยานพาหนะขนาดเล็ก
การเงินเรื่องการเงินยังพอหมุนเวียนประคองตัวไปได้ระยะหนึ่ง
เรื่องใช้จ่ายเกินตัวจะลดลงการเงินจะขยับขยายดีเพิ่มขึ้น
ทำให้ท่านมีโอกาสเหลือเก็บไว้ได้บ้าง รวมทั้งท่านอาจได้รับเงินสดก้อนหนึ่ง
มาช่วยสภาพคล่องให้ดีขึ้น
การงานไม่ปรากฏปัญหาที่เด่นชัดถึงมีก็เป็นปัญหาคู่กลุ่นอยู่เบื้องลึก
ยังไม่ปรากฏในขณะนี้
การเปลี่ยนแปลงใดยังไม่ปรากฏชัด
นอกจากการสะสางงานเดิมหรือรับภาระเพิ่ม
ท่านที่คิดจะหางานใหม่มีแนวโน้มมากว่าจะได้สมใจ
แต่ขอให้ท่านพิจารณาให้รอบครอบว่าเหมาะกับท่านหรือไม่
มิฉะนั้นระยะยาวงานที่ได้มาระยะนี้จะก่อปัญหาได้
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์